ไม่สนุกเลยให้ตามคุณลุงไปตามพี่ไปดีกว่าเดี๋ยวจะพี่เนี่ยนะฮะจะพาไปตลาดเองครับ
คุณผู้ชมไปเช็คราคาสินค้ากันหน่อยเริ่มที่ราคาของเนื้อสัตว์นะครับ
หมูเนื้อแดงฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ส่วนสะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อวัวแดงสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟอง
ผลไม้บ้างไหมล้างปากล้างคอ
อะแตงโมจินตลากิโลกรัมละยี่สิบสามบาท
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ส่วนพรุ่งนี้ราคาสินค้าต่างๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ